การจัดประกวดคลิปวีดีโอเกี่ยวกับอาเซียน
โดยกรมอาเซียนกระทรวงการต่างประเทศ
จัดขึ้นในปีนี้เป็นปีที่ สาม แล้วนะครับ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งในปีนี้ที่อาเซียนครบรอบ ห้าสิบ ปีของการก่อตั้ง
นอกจากจัดการประกวดดังกล่าวมาแล้ว
เมื่อวันที่ศุกร์วันศุกร์ที่ ยี่สิบหก พฤษภาคมที่ผ่านมานะครับ

เพื่อให้นักเรียนที่สนใจได้เรียนรู้การผลิตคลิปวีดีโอ
ประสบการณ์จากผู้กำกับภาพยนตร์มืออาชีพด้วย
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานครับ
นักเรียนกว่า ร้อยห้าสิบ คนทั่วประเทศ

เมื่อวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคมที่ผ่านมา

คือการเป็นส่วนหนึ่งของโครงการฝึกอบรม
ในหัวข้อเทคนิคสร้างคลิปพิชิตใจผู้ชม
ซึ่งจัดขึ้นโดยกรมอาเซียนกระทรวงการต่างประเทศ
หนึ่งในผู้เข้าร่วมคือนักเรียนจากโรงเรียนทวีทาพิเศษ
ที่หวังว่าการเข้าร่วมกิจกรรมในวันนี้
จะเป็นประโยชน์ต่อการพัฒนาทักษะการทำภาพยนตร์
เราจะได้แนวคิดเรื่องการเขียนพล็อตเรื่อง
หรือสคริปต์สำหรับแต่ละคนครับ
งานนี้ได้รับเกียรติจากคุณชยนพบุญประกอบ
ผู้กำกับภาพยนตร์ชื่อดังเจ้าของผลงานมากมาย
ทิพรจากฟ้า เมไหนไฟแรงเฟอร์
และซักซีดหวยขั้นเทพ
มาช่วยถ่ายทอดความรู้และประสบการณ์ให้กับน้อง
ที่ฝันอยากผลิตสื่อภาพยนตร์
ผู้กำกับชื่อดังบอกว่าสิ่งที่เขาเตรียมมาในวันนี้
คือการแนะวิธีเริ่มต้นคิดเรื่องราว
ซึ่งถือเป็นอีกหนึ่งปัจจัยความสำเร็จที่สำคัญที่สุด

มาก ๆ เราต้องอินกับมันก่อน เราถึงจะมีแรงทำมันนะครับ

เรามีคอมเมนต์อะไรบางอย่างเรามีความคิดเห็นอะไรบางอย่าง

แต่ว่าวิธีถ่ายทอดเราเนี่ยมันไม่ใช่การเขียนเป็นเพลง
มันไม่ใช่การ เขียนเรียงความแต่มันคือการเล่าเป็นหนัง

ทักษะในการจะเล่าความคิดในหัวเราให้เป็นหนัง
ให้มันเป็นภาพเคลื่อนไหวให้มันเป็นรูปธรรมให้ได้

กิจกรรมนี้เป็นส่วนหนึ่งของโครงการประกวดคลิปวิดีโอ
เพื่อเผยแพร่ความรู้เกี่ยวกับอาเซียน
ซึ่งดำเนินต่อเนื่องมาเป็นปีที่สามแล้ว
และนี่คือผลงานชื่อน้ำไหลไปทั่วโลก

ระดับมัธยมศึกษาในการประกวดเมื่อปีที่แล้ว
ซึ่งปัจจุบันกำลังศึกษาในระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย
ที่โรงเรียนสาจังหวัดน่าน
นางสาววริสราอินทะเขื่อนสมาชิกกลุ่ม
ซึ่งรับหน้าที่กำกับและตัดต่อคลิปวิดีโอระบุว่า
ผลงานของกลุ่มเป็นการผสมผสานเอกลักษณ์ท้องถิ่น
ที่เป็นที่รู้จักคือผ้าลายน้ำไหล
กับสิ่งที่พวกเธออยากเห็นในฐานะที่ไทย
ก็เป็นส่วนหนึ่งของประชาคมอาเซียน
หนังของเราเนี่ยควรจะเป็นแบบในอนาคตว่าเมื่อเปิดอาเซียนแล้ว
เราอยากให้อะไรเกิดขึ้นในอนาคตแล้วก็อยากให้มันเป็นจริง
เราก็เลยคิดว่า หนังของเราเนี่ยจะต้องมีแบบ การเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจด้วย
แล้วก็แบบการพัฒนาตัวเองในด้านของภาษา

สำหรับในปีนี้กรมอาเซียนกระทรวงการต่างประเทศ
โจทย์ในหัวข้อ ห้าสิบ ปีอาเซียน
ก้าวสู่ยุคใหม่กับโอกาสและความท้าทาย
ซึ่งนายสุริยาจินดาวงอธิบดีกรมอาเซียนได้กล่าวว่า
ที่ตั้งไว้เป็นเพียงแรงบันดาลใจ
เพื่อให้นักเรียนนักศึกษาใช้ความคิดสร้างสรรค์
ผลิตผลงานได้อย่างเปิดกว้าง
ก็เห็นว่ามันกว้างนะครับกว้างนะครับแล้วพยายามที่จะใช้

เป็นแค่ตัวกระตุ้นหรือตัวที่จะช่วยให้คิด
แต่เด็กๆนักเรียนอยากจะ
อย่างไรในกรอบของอาเซียนก็สนับสนุนนะฮะ
ขอให้มันออกมาเพื่อสะท้อนความฝันของเขา

การประกวดคลิปวิดีโอเกี่ยวกับอาเซียน
ของกรมอาเซียนกระทรวงการต่างประเทศในปีนี้
ชิงรางวัล สามแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาท
โดยเยาวชนที่สนใจสามารถส่งผลงานเข้าประกวดได้
จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนี้
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน